ก็คุยกันมาเรื่อยครับแล้วก็มีโอกาสได้คุยกันเรื่อย
แล้วก็ พอมีวันสำคัญที่เราคิดว่าเรา อยากจะทำอะไรให้เขาได้บ้าง
หรือว่าคือเราเพิ่งรู้ว่าผู้หญิงชอบอะไรแบบนี้ครับ
ก็เลยแบบพอลองทำดูแล้วอ๋อเออมันก็เป็นความรู้สึกที่ประทับใจ
แล้วก็เราก็ดีใจที่เห็นว่าเขาก็ชอบในวันสำคัญ

ไม่ใช่ครับคือเราอยากให้เวลามันพาเราไปเรื่อย
แล้วก็เราไม่อยากให้แบบอนาคตแบบต้องเป็นจุดเป้าหมายว่าต้องเป็นอย่างนั้นอย่าง
คือเราอยากให้ทุกวันที่เราอยู่แล้วก็คุยกันเนี่ย
มันดีเรื่อยๆเรื่อยๆดีกว่าครับ ช่วงนี้เราดูเปิดตัวมากขึ้นแฟนคลับก็ดูจะจิ้นเชียร์ยิ่ง
ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบที่แบบให้กำลังใจแล้วก็ชอบ
หรือว่าก็ติดตามในเรื่องของผมเองหรือว่าของน้องเอง
เพราะว่าเราเองก็คือเรามีอาชีพที่จะต้องทำงานแหละนะครับ
ในเรื่องของความรู้สึกหรือว่าการรู้จักการคุยกันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติ
ซึ่งถ้ารู้สึกว่ามันทำแล้วมีความสุขแล้วมันก็ไม่ได้ไปรบกวนเดือดร้อนผู้อื่นหรือว่าอะไร
ผมว่ามันก็เป็นการคุยที่น่ารักครับ
พี่เวียร์ตอนนี้มันมีเหมือนกระแสแบบเห็นใจพี่เวียร์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องมาเห็นใจผมครับผมเป็นผู้ชายนะครับ อย่าอย่าเห็นใจผมครับ
ผู้ชายมีหน้าที่ที่ที่เป็นเพศที่เข้มแข็งกว่านะครับไม่ต้องเห็นใจผม
ผมผมมีหน้าที่ต้องที่จะต้องเข้มแข็งสิครับเพราะเราเป็นผู้ชายเราจะต้องทำอะไรก็ได้ที่ ที่ทำให้ คนที่อยู่รอบตัวเรามีความสุขที่สุดครับ
คนจับตาเยอะพี่เวียร์ซีเรียสหรือกังวล ไม่เลยครับ
ไม่ไม่มีเรื่องที่เราต้องซีเรียสมากกว่านี้เยอะครับเรื่องเรื่องงานเรื่องอะไรต่างซึ่งซึ่งอาจจะต้องแบบเต็มที่กับเรื่องพวกนั้นมากมากเหมือนกัน
ส่วนเรื่องนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ เราเราคุยกันคนรอบข้างรู้ว่าเราคุยกันแล้วเราก็ไม่ได้แบบโอ้โหแบบ หวือหวาหรือน่าเกลียด
แล้วก็คุยเป็นพี่เป็นน้องกันมาเรื่อยคบกันมาคุยกันมาแบบ รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วพอวันหนึ่งมันก็ มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆก็ก็เป็นไปตามแบบระยะเวลานะครับก็ขอให้มันดีไปเรื่อยๆครับ
คิดว่าตอนนี้ตอนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ไม่มีเปอร์เซ็นต์ครับ เราไม่วัดเรื่องนี้เป็นเรื่องตัวเลขครับผม
มันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของงานนะครับแล้วก็เรื่องของเวลาด้วยครับครับผมตอนนี้ยังไม่มีครับยังไม่มีเพราะว่าอาจจะด้วยคิวหรือเปล่าซึ่งเราก็ถ่ายละครแล้วเราก็มีงานอย่างนี้ฮะงานที่เราที่เราก็เป็นพรีเซนเตอร์อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือถ้าถามว่าแบบถ้าไปก็ถ้าว่างก็คงไปได้อยู่แล้วเพราะว่ามันก็ไม่ได้ครับ
ได้ครับไปได้ถ้างานมันเหมาะสมนะครับ
ครับ เรื่องละครกับพี่เวียร์เป็นไงบ้าง ครับก็อยากให้รีบติดตามนะครับก็ก็คงเร็วๆนี้ครับผมก็ก็พยายามเร่งถ่ายเพราะว่า
คงจะได้ชมผมว่าอย่างเร็วนะครับช่วงประมาณสักปลายปีนะครับ
ทบาททหารเป็นไงบ้างคะ

ก็ทุกคนเท่หมดเลยครับแล้วก็นางเอกทุกคนคือเปรี้ยวสวย
มันจะเป็นละครแนวไม่ใช่ละครแนวแบบดราม่านะครับ

ก็เราจะเน้นในเรื่องของดูแล้วสนุกดูแล้วตัวละครที่เป็นทหารตำรวจดูเท่นะครับ
แล้วก็สมกับ สมกับที่เป็นทหารตำรวจนะครับแล้วก็เรื่องของการปฏิบัติต่างต้องถูกต้องนะครับ
แล้วก็เราจะไม่เน้นในเรื่องของแบบความเคร่ง หรือว่าเข้มงวดอะไรมากมายเพราะว่า
เราก็กลัวแล้วเราก็คุยว่าถ้าถ้ามันเข้มงวดหรือว่าเคร่งจนเกินไป

เพราะฉะนั้นเราเลยเพิ่มในเรื่องของตัวแสดงที่เป็นนางเอกพระเอก
ที่แบบพออยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็จะมีความน่ารักเกิดขึ้น
ในความที่แบบพยายามแข็งแต่จริงคือเราก็อ่อนให้กับนางเอกอะไรอย่างนี้ครับ
มันค่อนข้างเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของช่องเลยตรงนี้เรา อ่าก็
เป็นโปรเจคที่เราอยากทำให้ดีที่สุดครับ
โปรเจคที่เราเริ่มทำทุกเรื่องละครทุกเรื่องมันเป็นเรื่องใหญ่หมดครับ
มันเป็นละครที่เราถือว่าเป็นละครที่ดีทุกเรื่องนะครับ
แต่ว่าโปรเจกต์นี้ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่เหมือนกับว่า
มันก็เป็นโปรเจกต์เหมือนดูแบบโอ้เพื่อชาตินะครับ
เรื่องละครนะ พูดเรื่อง เรื่องละครก่อนเนาะเป็นแบบเปิดตัวยิ่งใหญ่เนาะเรื่องภารกิจรักค่ะเป็นไง บ้างคะ ค่ะ ก็เรื่องภารกิจรัก
คือดีใจมากค่ะที่ได้มาเป็นส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องนี้ด้วย
เพราะว่าเป็นละครระดับชาติแล้วก็เราประชาชน เราประชาชนชาวไทยแล้วก็มีสิ่งไหนที่เราทำอะไรเพื่อประเทศชาติได้เราก็อยากจะทำ
ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องพิเศษถึงแม้ว่าขวัญจะไม่ได้เล่นเป็นตำรวจแต่ว่าขวัญก็ได้รับบทเกี่ยวพันเกี่ยวกับตำรวจ
ซึ่งก็เหมือนกับคุณพ่อเราเหมือนฮีโร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกยินดีที่เราจะถ่ายทอดเรื่องราวอันนี้ออกไป เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกอาชีพทุกด้านมันก็จะมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี
ไม่ดีก็มีแต่คนที่ดีที่ขวัญอยู่มาตั้งแต่แฟลตตำรวจมีเยอะแยะมากขวัญก็พยายามจะสื่อทางด้านดีๆให้คนรู้สึกรักและศรัทธาตำรวจเหมือนกับที่เรารู้สึก
อันนี้เราจะอินมากกว่า โอ้ยอิน

คือเรื่องนี้ขวัญขวัญเป็นนักข่าวเนาะใช่
ใช่เป็นนักข่าวแล้วบางทีพูดอะไรไม่ดีกับตำรวจบทบางทีมันต้องพูดไปแล้วก็แบบ
มันก็แสลงปากเหมือนกันนะแต่ว่า
บางทีด้วยหน้าที่แล้วเราก็ต้องเหมือนกับเป็นภาพสะท้อนที่ทำให้คนคิดได้ว่า

ก็รู้สึกดีเพราะว่าเหมือนกับเราคุ้นเคยกันในด้านนอกอยู่แล้ว

คิดเสมอ ก็อย่างเวลาไปไหนมาไหนเห็นชุดตำรวจก็จะคิดถึงคุณพ่ออยู่แล้ว
เออเพิ่งครั้งแรกเองค่ะ แต่ครั้งแรกวันแรกมานี่ก็แบบบทหนักเลยใช่
ก็สองเรื่องนี้แหละค่ะก็คิวพี่เขาก็แบ่งกันไป
ค่ะก็ซีรีส์เรื่องภารกิจรักนะคะ ตอนนี้ก็เราดำเนินหน้าถ่ายทำกันอยู่ค่ะ
แล้วก็ฝากติดตามชมความคืบหน้าความคืบหน้าด้วยนะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นสี่หน่วยสี่ภารกิจนะก็
ยังไงเป็นประเทศไทยของเราก็อยากให้ทุกคนชื่นชม

ด้วยค่ะ ขวัญคะ ไม่มันมีกระทู้ตั้งไว้ว่าเออจะให้เราเป็นนักแสดงอิสระอะไรอย่างนี้เราไงบ้างเอ่ย
ขวัญนะคะก็คือตราบใดที่เหมือนบ้านเรา
เขาให้การต้อนรับเรารักเราอยู่เสมอ

อืมไม่รู้จะทิ้งคนที่มีบุญคุณของเราไปทำไมอะเนาะ
สัญญากับทางช่องนี้ยังเหลือเยอะพอสมควรไหม

ไม่ว่าขวัญจะพบเจอเรื่องอะไรต่าง
ขวัญก็จะมีผู้ใหญ่ที่ช่องเนี่ย
ที่เขารักและศรัทธาและสอนขวัญ
มันก็เป็นเหมือนในครอบครัวที่เราไม่ได้นั่งนับวันว่า

คือมันอยู่นอกเหนือผลประโยชน์แล้วอะค่ะ

นะคะ ก็ไม่ได้ซีเรียสใช่ไหมคะเพราะว่าการเป็นนักแสดง

ก็ไม่ทราบอะค่ะขวัญทำงานมันก็เม็ดเงินมันก็เป็นส่วนหนึ่ง
แต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือความสุขในที่ที่เราจะอยู่
แล้วขวัญอยู่บ้านช่องเจ็ดนี้ตั้งแต่เด็กแล้ว
ไม่เคยมีวันไหนที่ขวัญไม่มีความสุขอะค่ะ
แล้วก็ผู้ใหญ่ทุกคนที่อยู่ในช่องนี้รู้จักขวัญเรา รักและเคารพเสมอค่ะ
ไม่ลำบากใจเลยค่ะถามหอยก็ตอบ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ความสุขในที่ที่เราอยู่ในช่องนี้ก็คือความสุขในที่ที่เราอยู่ในช่องนี้
มีความสุขในที่ที่เราอยู่ในช่องนี้ก็คือความสุขในที่ที่เราอยู่ในช่องนี้
มีความสุขในที่ที่เราอยู่ในช่องนี้ก็คือความสุขในที่ที่เราอยู่ในช่องนี้
มีความสุขในที่ที่เราอยู่ในช่องนี้ก็คือความสุขในที่เราอยู่ในช่องนี้
มีความสุขในที่ที่เราอยู่ในช่องนี้ก็คือความสุขในที่เราอยู่ในช่องนี้
มีความสุขในที่ที่เราอยู่ในช่องนี้ก็คือความสุขในที่เราอยู่ในช่องนี้
มีความสุขในที่ที่เราอยู่ในช่องนี้ก็คือความสุขในที่เราอยู่ในช่องนี้
มีความสุขในที่เราอยู่ในช่องนี้ก็คือความสุขในที่เราอยู่ในช่องนี้
มีความสุขในที่เราอยู่ในช่องนี้ก็คือความสุขในที่เราอยู่ในช่องนี้
มีความสุขในที่เราอยู่ในช่องนี้ก็คือความสุขในที่เราอยู่ในช่องนี้
มีความสุขในที่เราอยู่ในช่องนี้ก็คือความสุขในที่เราอยู่ในช่องนี้
มีความสุขในที่เราอยู่ในช่องนี้ก็คือความสุขในที่เราอยู่ในช่องนี้
มีความสุขในที่เราอยู่ในช่องนี้ก็คือความสุขในที่เราอยู่ในช่องนี้
มีความสุขในที่เราอยู่ในช่องนี้ก็คือความสุขในที่เราอยู่ในช่องนี้
มีความสุขในที่เราอยู่ในช่องนี้ก็คือความสุขในที่เราอยู่ในช่องนี้
มีความสุขในที่เราอยู่ในช่องนี้ก็คือความสุขในที่เราอยู่ในช่องนี้
มีความสุขในที่เราอยู่ในช่องนี้ก็คือความสุขในที่เราอยู่ในช่องนี้
มีความสุขในที่เราอยู่ในช่องนี้ก็คือความสุขในที่เราอยู่ในช่องนี้
ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง